มาดูแบบมุมน่ารักของนางเอกดีกว่านะคะ

โดยเฉพาะน้องหมาเนี่ยสี่ขานะคะ

คุณผู้ชมบอกเลยว่าเขาดูแลดีดีมากเลยนะคะ

ซุปตาคนนี้คุณอ้ำพัชราภา
เรียกว่าเกิดมาเพื่อเทใจให้กับมะหมาสี่ขาจริง
ริงเธอเนี่ยมีสุนัขที่รักอยู่หลายตัวนะคะแล้วก็ดูแลอยู่ในบ้าน
ประหนึ่งเป็นคนคนหนึ่งเลยก็ว่าได้
ไม่ว่าจะกินไม่ว่าจะนอนคุณอ้ำเนี่ยจัดให้บรรดาน้องหมาอย่างสบายสุดเลย

คุณอ้ำค่ะก็พาบรรดาน้องหมาไปร่วมทำกิจกรรมด้วยทุกอย่างเลย
คุณผู้ชมเนี่ยพาไปออกกำลังกายพาไปวิ่งเล่นอย่างที่เห็นเนี่ยคุณผู้ชม
แล้วก็เวลาที่เขาแสดงความรักต่อกันนั้นบอกเลย

คุณผู้ชมเดี๋ยวดูนะเวลาพี่อ้ำเขาหอมนะเขาหอมแบบหอมสุดใจไปเลยอะ

เพียงแค่สุนัขของเธอนะที่เธอรักนะคะ
อ้ำเนี่ยยังเมตตาไปถึงคนที่มีใจรักเพื่อนสี่ขา
ด้วยการเปิดไอจีตามหาสุนัขหายด้วย
เธอช่วยโพสต์เต็มที่นะคะ
อีกหนึ่งสาวนะคะที่มีใจรักเจ้าสี่ขาขนปุยนั่นก็คือ
เจ้าสาวหมาดคุณแพนเค้กเขมมะนิดค่ะ
บอกเลยนะคะเธอคนนี้ก็มีเพื่อนสี่ขาหลายตัวค่ะ
พันธุ์น่ารักมากพันธุ์ไซบีเรียนฮัสกี้นะคะ

เราจะเห็นโมเมนต์ที่แพนเค้กเล่นกับบรรดาน้องหมานะคะ
ไม่ว่าจะเป็นตอนออกกำลังกายเอ่ย

แม้แต่ตอนนอนก็นอนบนเตียงของเธอไปเลยค่ะ

เรียกได้ว่าเจ้าสี่ขาเนี่ยโอ้โหเป็นเหมือนเพื่อนคนสนิทไปเลยนะคะ

ส่วนสาวคนนี้ค่ะใหม่ดาวิกาก็ตกเป็นธาตุของเจ้าสี่ขาเหมือนกันนะคะ
น้องหมาของใหม่เนี่ยแต่ละตัวเนี่ยเฟียสนะจ๊ะ

แล้วก็รักกันปานจะกลืนกินไปเลยค่ะ
ดาวิกานี่นะก็ชอบแต่งองค์ทรงเครื่องให้กับน้องหมาของเธอด้วย
แล้วก็พากันถ่ายรูปแบบน่ารักสวยงามสายแฟร์
ดูแล้วเธอบอกเลยว่ารักเหมือนลูก

ก่อนหน้านี้น้องเคยหักมาแล้วข้างหนึ่งเพิ่งรักษาหาย

งานนี้ใหม่เปิดใจกับบันเทิงไทยรัฐเลยว่า

แต่พอเกิดแล้วก็ต้องดูแลรักษาน้องหมาให้ดีที่สุดค่ะ กระโดดจากเก้าอี้เหมือนกันค่ะนิดเดียวสูงโซฟาค่ะ
ที่บ้านคือเราก็จะแบบรู้สึกว่าทำไมเรา
ใหม่แล้วก็น้องนับดาวด้วยนะหายไวเห็นว่าน่าจะใช้เวลารักษาประมาณ ห้าหก เดือนนะ
นะคะค่อยกลับมาซ่ากันใหม่ ค่ะนะคะ